คุณผู้ชมคะเกริ่นเรื่องนี้เอาไว้ให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อย
เหตุการณ์นี้นะคะมีการพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นชายชาวเมียนมาลักษณะการตายเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะ
แล้วก็เป็นการตายแบบปริศนาอยู่บนดาดฟ้าของหอพักแห่งหนึ่ง
แล้วลักษณะการตายของเขาคืออย่างที่บอก
คือลูกตาของเขาข้างหนึ่งมันหลุดออกมาจากเบ้าตา
โอ้โหแล้วคือไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะ
ทีนี้เนี่ยพอมีคนไปพบใช่เสื้อผ้าไม่ได้ใส่อะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบคุณผู้ชมคะเป็นหอพักแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ในซอยประหลโยธิน แปดสิบเอ็ด ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
หอพักแห่งนี้สูงสักประมาณห้าชั้น
พอไปตรวจสอบตำรวจภูธรคูคตบอกว่า
ศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยทราบชื่อต่อมาคือนายยาว
เขาเป็นคนชาวเมียนมานะคะ
อายุประมาณสักสามสิบห้าปีรองท้องรองเท้าก็ถอดอยู่แบบนี้
อย่างที่บอกว่าสภาพศพนอนเปลือยกายเลยนอนหงายลักษณะนอนหงาย
แล้วเห็นว่าลูกตาเขาด้านซ้ายหลุดออกมาจากเบ้าตาเลย
แต่เบื้องต้นเนี่ยไม่พบเอกสารใดๆที่แสดงเอกสารเกี่ยวกับตัวเขานะคะ
แล้วก็ไม่พบร่องรอยของการต่อสู้ด้วย
ถามเจ้าของหอพักแห่งนี้คุณชัยนรงค์บอกแบบนี้บอกว่า
ตัวนายยาวคนตายอยู่ชั้นสามของหอพักแห่งนี้แหละ
ก่อนหน้านี้จริงนายยาเขาเคยอยู่กับเพื่อนเขาสองคนนะ
แต่เพื่อนย้ายออกไปพักที่อื่นแล้วตั้งนานแล้วค่ะ
หลังจากนั้นนายยาวก็อยู่คนเดียวเห็นทำงานอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมือง
ที่สำคัญนายยาวชอบกินเหล้าเป็นประจำตลอดทั้งวันเลย
ยังไม่รู้เหมือนกันว่านายยาวมาตายแบบนี้ได้ยังไงค่ะ
ปี แล้วเขามาอยู่ด้วย ชั้นสาม ไม่บอด ปกติแต่ เขาพักอยู่ชั้นไหนครับพี่ ตาเขาบอดไหม ปกติ
เขาเมาทุกวันอะ คนอื่นก็บอกว่าโอ้ยเมาทุกวัน เป็น เป็นพม่า เป็นคนไทยหรือว่าเป็น ต่างชาติเป็นพม่า ก็คือตอนนี้เขาพักอยู่คนเดียว

อยู่กับเพื่อนเขาตอนต้นปี

จ่ายปกติมาติดบ้างจ่ายบ้างติดบ้าง
จ่ายบ้างจนกระทั่งเดือนเดือนนี้ไม่จ่ายมาสองเดือน
นี่ข้อมูลจากเจ้าของหอพักบอกแบบนี้เลย
คือหลังตอนหลังไม่จ่ายมาจากสองเดือนแล้วนะคะ

ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยไปได้มีโอกาสไปพบกับทางด้านของนางเสานี

ก็เป็นคนที่พักอยู่ที่หอพักแห่งนี้

แล้วบอกว่ายาวเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงห้องสามศูนย์
แล้วก็รู้มาว่านายยาวคนนี้ทำงานอยู่ตลาดสี่มุมเมือง

แต่ตอนหลังคือหลังจากเพื่อนไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ก็เห็นนายยาวอยู่คนเดียวและเห็นชอบกินเหล้าเมาตลอดเลย

รู้มาแค่ว่าค้างค่าเช่าของเจ้าของหอเขาไว้
จนกระทั่งเจ้าของหอถึงขั้นต้องเอากุญแจมาล็อกไม่ให้เข้าห้องเลย
พอไม่มีที่นอนก็เลยไปอาศัยนอนอยู่ที่ดาดฟ้าค่ะ
ส่วนใหญ่มักกินเหล้าประจำกินเหล้าประจำกินทั้งวัน
ไม่รู้แต่เห็นกลับมาเรียนก็เมาทุกครั้งอะเวลาเขา
เมาแล้วเหมือนเขาไม่ค่อยรู้ตัวบางทีก็เห็นบางทีใส่กางเกงในตัวเดียวออกจากห้องเข้าห้องน้ำอะไรก็เห็นประจำ เรื่องปก อ๋อคือเป็นเรื่องปกติ
อันนี้เขาอาจจะไม่มีที่นอนหรือเปล่า
นี่คือเพื่อนร่วมชั้นเดียวกันกับคนตายนะคะนายยาว

เห็นกินข้าวนั่งอยู่ตรงหน้าประตูห้องตัวเองแหละ
แต่เข้าห้องไม่ได้ไงใช่ไหมเพราะถูกล็อกกุญแจไว้
แล้วก็ชอบถอดเสื้อผ้านอนตลอดเลย
ครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็คือ สี่ห้า วันก่อนนั่นแหละ
แต่ปกตินายยาวเขาไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะ
แล้วมาหลังแกไม่ได้ทำงานแกก็นอนอยู่เนี่ย
ก็เห็นกินข้าวแล้วแกก็เมาแกก็นอนอยู่ในห้องนี่แหละครับตลอด
ก็ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือบางครั้งก็ใส่เกงตัวเดียวมั่ง
กางเกงในตัวเดียวบ้างอะไรอย่างนี้ถอดเสื้อนอน

ก็ประมาณสี่ห้าวันที่แล้วครั้งล่าสุด

ขอข้าวกินขอน้ำปลาขออะไรอย่างนี้

ก็ตามไปสัมภาษณ์แบบคนที่อาศัยอยู่ในตึกเดียวกันนะนะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยการตายปริศนาแบบนี้

เจ้าที่ตำรวจสภ.คูคตท่านรองผู้กำกับค่ะ
พันตำรวจโทประสิทธิ์สมบุญจิตนะคะ
ท่านบอกแบบนี้ว่าหลังจากมีการตรวจสอบร่วมกับทางแพทย์
เบื้องต้นคาดว่านายยาวคนตายอาจจะเสียชีวิตจากโรคฮิสโตรกค่ะคุณ
เพราะชอบขึ้นไปหลบนอนอยู่บนดาดฟ้า
เพราะอย่างที่บอกแหละเขาไม่ได้จ่ายค่าเช่าใช่ไหม

อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิตค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องส่งศพ

คือเรื่องเปลือยกายคือไม่น่าสงสัยมาก
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกเขาชอบแก้ผ้าใช่ไหม

แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ข้างบนอาจจะหลบขึ้นไปพักอาศัยอยู่ด้านบน
แต่เรื่องลูกตาข้างหนึ่งที่ทะลักออกมาจากเบ้าเนี่ย
คือตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกแบบนี้บอกว่า
คือผู้สื่อข่าวของเราก็แจ้งมาด้วยว่าตำรวจบอกว่า
ตาเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะการถูกควักลูกตาออกมาหรือเป็นการฆาตกรรม
แต่อันนี้ต้องรอผลชนสูตรจากแพทย์

นะคะแต่บอกว่าเบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตจากภาวะฮิสโตรก
แต่มันทำให้ถึงขั้นที่ลูกตาหลุดออกมาจากเบ้าตาได้เลยหรือไม่
รอทางแพทย์ชนะสูตรก่อนนะฮะเพื่อขี้คายคดีนี้ให้ได้นะครับ